คุณผู้ชมครับเมื่อส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นนะครับ
เป็นคดีฆ่ายกครัวที่เกิดขึ้นในบ้านเช่าย่านวงเวียนใหญ่นะครับ
จนเป็นที่มาของคำร่ำลือของชาวบ้านในแถวนั้น
เกี่ยวกับสิ่งเล่นลับที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ปล่อยให้เช่านะครับ
แต่ก็แทบจะหาคนมาเช่าไม่ได้ล่าสุดมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปติดต่อขอเช่า
ตกลงจะเช่าแล้วนะครับแต่ที่สุดแล้วต้องยกเลิกการเช่า
เกิดอะไรขึ้นไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ประตูอะค่ะบนบ้านชั้นสองแล้วก็เสียงคนเดินอยู่บ้าน พอได้ยินเสียงหนูก็ไม่โอเคแล้ว
ออกจากบ้านหลังนั้นกับเพื่อนค่ะ แล้วก็ถามว่า เฮ้ยมาบ้านหลังเนี้ยเนี่ยทำไมแบบ เขาไม่ได้บอกเราก็เลยเค้นเพื่อนค่ะถามว่าเขาไม่ได้บอกมึงเหรอว่าว่าบ้านหลังนี้มีอะไร คือแล้ว เพื่อนก็แบบขอโทษค่ะ แล้วก็บอกว่าจริงๆอะป้าเขาบอก แต่เขา เลือกที่จะไม่บอกหนูเพราะว่าถ้าหนูรู้คือหนูจะไม่อยู่
ว่ามันถูกแล้ววันแรกที่ผมเข้าไปดูมันน่าอยู่ด้วยพี่

เจ้าของบ้านเขาก็โอเคเขาก็แบบบอกเลยว่า
คือเฮียคนนี้เขาทำงานขายของอยู่แถวเยาวราชอะไรอย่างนี้
เขาโดนเรื่องไล่ที่แล้วเขาเครียดวางยาแล้วก็ผูกคอตาย
คือทีแรกคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ได้แต่พอคุณรู้ประวัติปุ๊บ

ผมว่าเป็นที่จิตใจเขามากกว่า
ว่าแบบพอรู้ว่ามีคนตายห้าศพแล้วแบบมันระแวงไงมันก็อยู่ไม่ได้

ถ้าเกิดมันไม่มีใครเล่าก็ไม่ต้องไปหามันหรอก

จะไปดูบ้านน่าจะไปดูสภาพรอบมากกว่าว่าชุมชนเป็นยังไงมากกว่าพี่

นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปเช่าบ้านหลังนี้
หลังมีผู้เสียชีวิตยกครัว ห้า คน
หลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินเมื่อปี สองพัน
ล่าสุดมีการแชร์ภาพบ้านหลังดังกล่าวพร้อมข้อความระบุว่า
พอมาถึงบ้านเช่าที่จะมาอาศัยอยู่ถึงกับเขาอ่อน
เพราะเช็คประวัติบ้านแล้วเป็นบ้านเช่าที่มีประวัติคนเสียชีวิตหมดทั้งครอบครัวถึงห้าคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ย่านวงเวียนใหญ่
เข้าไปในชุมชนที่บ้านเช่าหลังดังกล่าวตั้งอยู่พบเป็นตึกแถว
ลักษณะติดกันหลายคูหาอยู่ในซอยเล็กๆ มีศาลพระภูมิเจ้าที่อยู่เยื้องกับบ้าน
โดยประตูบ้านนั้นถูกเปิดอยู่ขณะที่ภายในบ้านมีข้าวของวางอยู่กระจัดกระจาย
บรรยากาศค่อนข้างอับ ขณะที่ตัวบ้านค่อนข้างเก่า
สอบถามไปยังชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าเธออาศัยอยู่ในชุมชนนี้มาหลายสิบปีแล้ว
เมื่อครอบครัวทั้งห้าคนเสียชีวิต ช่วงแรกก็มีเรื่องเร้นลับอาถรรพ์เกี่ยวกับครอบครัวนี้
จนเธอและคนในครอบครัวหวัดภาวะ
ชาวบ้านจึงนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญเลี้ยงพระ
จากนั้นก็ไปซื้อเสื้อผ้ากระดาษและข้าวของเครื่องใช้กระดาษ
นำมาเผาที่หน้าบ้านเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้
กระทั่งตกดึกเธอได้ยินเสียงคนลากสิ่งของไปกับพื้นที่บริเวณทำพิธี
เชื่อว่าวิญญาณครอบครัวที่เสียชีวิตมาลากสิ่งของไป
ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นมีคนมาเช่าบ้านหลังดังกล่าวแต่อยู่ได้ไม่นาน
เพราะมีคนส่งจดหมายเตือน เมื่อผู้เช่ารู้เรื่องราวจึงย้ายออก
ล่าสุดได้มีกลุ่มนักศึกษามาขอเช่าและดูบ้านพร้อมตกลงเช่า
แต่กลับมายกเลิกเพราะมีเพื่อนในกลุ่มกลัว
และนำเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียลจึงเกิดเป็นประเด็นอีกครั้ง
Kan.
ใหม่อย่างที่ว่าเมื่อก่อนใหม่ก็เจอกันทุกลูก
ก็เจออย่างที่ว่าวัยรุ่นมาเกียมก็อย่างที่เคยออกข่าวไปนั่น
แหละตอนใหม่ๆนั่นแหละแล้วตอนเราทำ
บุญที่เราบอกว่าจะเอาทำบุญกันใช่ไหมเรา
ทำบุญกันอย่างเงี้ยคนจีนก็มีบ้าน
ได้นำเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียลจึงเกิดเป็นประเด็นอีกครั้ง
เราเผาให้ไงมาเผาหน้าบ้าน
นี่ไง แล้วกลางคืนเรานอนเนี่ยคือเขาลาก
เหมือนให้รู้ว่าเขาย้ายของ
เออคนจีนเขาก็จะเป็นอย่างนั้น
แล้วเราก็อืมรู้
แล้วแต่กลัวใจตุ๊บ
เงี้ยคือลากแบบสะดุ้งอะสะดุด
ตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือเขารับรู้ไงเพราะว่ามีบ้าน
มีเสื้อผ้ามีเงินมีทองของคน

ไม่มีไม่มีแหมเราอยู่กันสุขสบายแล้ว
ขณะที่ชาวบ้านอีกคนเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุสลด
ได้นำเรื่องราวมาแชร์ในโลกโซเชียลจึงเกิดเป็นประเด็นอีกครั้ง
ชาวบ้านหวาดภาวะกับวิญญาณของครอบครัว
มาก เพราะมีคนเห็นวิญญาณครอบครัวนี้
ยืนอยู่หน้าบ้านจนหลายคนไม่กล้าออกจากบ้านในยาม
ค่ำคืน แต่ปัจจุบันไม่มีความรู้สึกกลัวแล้ว เพราะทุกปีชาว
บ้านในชุมชนจะทำพิธีเลี้ยงพระอุทิศส่วนบุญกุศลไป
ให้กับครอบครัวที่เสียชีวิต แต่
แบบบางทีเราเปิดประตูข้าง
หลังเฮ้ยเห็นเฮ้ย
รีบเข้าบ้านเลยมึงเห็นเลยว่าเออกู
เห็นอะ ก็เห็นไอ้เฮียคนนี้อะ
ใส่เสื้อตัว ไม่ฝาด หลายคนเขาพูดกันแล้ว
เออ ยืนหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ย ยืนเกาะประตูเหรอ เปล่า

ส่วนเจ้าของบ้านเช่ายังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลและรายละเอียดใด
และนี่นับว่าเป็นเรื่องราวลี้ลับที่เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น

โดยเฉพาะคนต่างจังหวัดที่หาบ้านเช่าอาศัย
แต่คนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากที่สุด
คือเจ้าของบ้านที่ขาดรายได้

จะมีใครกล้าเข้าไปเช่าบ้านหลังนี้หรือไม่
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน